ส่วนที่นครนายกนะครับท่านผู้ชมครับมีหนุ่มวินรถจักรยานยนต์ที่ทะเลาะวิวาทกับคู่อรินะ
ที่เขาเชื่อว่าคนนี้เป็นคนที่ชอบมาขโมยทรัพย์สินข้าวของของเขา อืม
ล่าสุดปั๊มน้ำที่บ้านเขาหายไปเขาก็ไปทวง ค่ะ
พอไปทวงก็ทะเลาะกันทำร้ายกัน
ก็เลยแทงเขาตายเลยนะฮะ ที่เกิดเหตุก็คือจุดนี้แหละครับ
ตำรวจสพบ้านนานครนายกก็ไปตรวจพิสูจน์นะครับ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ที่นี่ผู้เสียชีวิต
ชื่อนายอัธพลชัยสงโทอายุสี่สิบเอ็ดปีเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเองนะฮะ
อยู่ในพื้นที่หมู่แปดตำบลอาสาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
บาดแผลที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตก็คือถูกแทงที่หน้าอกหนึ่งแผล
ที่ชายโครงด้านขวาอีกหนึ่งแผล อ่าเนี่ยฮะ แล้วก็มีจอบนะครับ
พาดอยู่บนลำตัวด้วยห่างไปสักร้อยเมตร
มีมีดปลายแหลมยาวสามสิบนิ้วเปื้อนเลือด อยู่ใต้ต้นกล้วย
มีผ้าขาวม้าปกคลุมเอาไว้ นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุจากการสอบสวนทำให้ทราบว่าคือนายวิชัยอู่ทรัพย์อายุสี่สิบหกปี
เป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่วินหน้าตลาดบ้านนา
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะกับผู้ตายอยู่เป็นประจำนะครับตำรวจก็ตามไปนะฮะ
แล้วก็ไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักของพี่ชายอยู่ในพื้นที่ตำบลพิกุล
พิกุลออกอำเภอบ้านนานะฮะ นายวิชัยสารภาพว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับ
ก่อนหน้านี้เขาขี่รถรับจ้างแล้วมีคนร้ายบุกเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในบ้านบ่อยครั้ง
เขาก็สงสัยว่านายอัธพลผู้ตายจะเป็นคนขโมยทรัพย์สินไป เคยไปทวงถาม
แต่กลับถูกชกต่อยจนบาดเจ็บแล้วก็เคยแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้ว
เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยปั๊มน้ำที่บ้านของเขาถูกคนขโมยไป
ระหว่างขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านผู้ตายเขาก็จอดรถทวงถาม
บอกว่าให้เอาปั๊มน้ำของเขามาคืน เพราะเขา เชื่อว่า ผู้ตาย เนี่ยขโมย แน่ ค่ะ ลูกก็ เต็มท้องแชมป์เก่านะ
แต่กลับถูกผู้ตายวิ่งไปหยิบจอบมาแล้วเอามาตีแล้วก็ชกต่อยเขาจนบาดเจ็บ
เขาก็เลยบันดาลโทษะคว้ามีดที่อยู่ที่ตระก้าหน้ารถจักรยานยนต์
จ้วงแทงนายอัฐพลไปสองครั้งจนล้มฟุบที่พื้น
ทีแรกเนี่ยผู้ต้องหาบอกว่าคิดว่าแค่เจ็บ
ก็เลยโทรแจ้งนะหนึ่งหกหกเก้าให้มารับตัวไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าที่สุดแล้วตำรวจมาจับที่บ้าน หลังจากก่อเหตุได้หนึ่งชั่วโมง

ปั๊มผมหายไปไหน เวลาผมโทรศัพท์เขาตีผมเนี่ย
ตีผมแล้วผมก็ไปอยู่โรงพยาบาลคนยก
มี หลักฐานไว้แล้วหมดครับ
เนี่ยแล้วผมก็
แล้วเขาก็มาทำร้ายร่างกายผมผมก็ต้องต่อสู้
ครับผม ผมต่อสู้แล้ว
แล้วแทงเขาใช้มีดแทงเขาใช่ไหม
ครับผม ครับผม กับเบอร์นี่ผมที่ผมบอก

จับตัวได้ควบคุมตัวแจ้งข้อหาได้
ตำรวจก็นำตัวไป

ก็สารภาพเรียบร้อย